ต้องบอกให้คุณผู้ชมเตรียมใจก่อนนะก่อนที่จะฟังข่าวนี้
เพราะว่าเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกสี่คนถูกฆ่าตายยกครัวค่ะ
แล้วก็ที่มันน่าสลดใจก็คือคือทุกคนเนี่ยถูกตีด้วยของแข็ง
แม้กระทั่งเด็กวัยสี่เดือนคือตายคาอกแม่
แต่สภาพศีรษะเด็กวัยสี่เดือนเนี่ยนะคะก็คือถูกตีด้วยของแข็งจนหัวยุบเลยเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะคะเป็นครอบครัวชาวพม่าค่ะ
เกิดขึ้นที่กระท่อมคนงานชาวพม่าในซอยราชบุรณะหมู่หนึ่งตำบลท่าสายลวดในอำเภอแม่สอด
เมื่อเช้าประมาณแปดโมงเช้าค่ะร้อยตำรวจเอกสมเกียรติอินทานทุมรองสารวัตรสอบสวนสภ.แม่สอด
ได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกฆ่าตายสี่ศพ

พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกณรงค์ ถัทพงศ์ผู้กำกับการสภแม่สอดแล้วก็ตำรวจชุดสืบสวน
ไปถึงที่เกิดเหตุค่ะเป็นสวนข้างป่าอ้อย
เป็นกระท่อมไม่มีผนังปิดลักษณะคล้ายกับเพลิงพัก
ในกระท่อมเนี่ยมีศพของนางมะขินละ
ไม่มีนามสกุลวัยสี่สิบห้าปีชาวพม่านอนเสียชีวิตอยู่
ในอกเนี่ยมีศพเด็กชายอ่องตู่โซวัยสี่เดือน
มีบาดแผลถูกทุบหัวด้วยไม้ นอนตายอยู่คาอกแม่
เลือดเนี่ยกระจายเต็มที่นอนเลยนะคะ

ถัดไปข้างเป็นศพของนายอาด่อไม่มีนามสกุลวัยสี่สิบเจ็ดปี

สภาพศพคล้ายกันก็คือมีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่ศีรษะ
แล้วก็มีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก
ส่วนบริเวณบ่อน้ำข้างกระท่อมพบศพของเด็กชายป๊อกเด้งวัยสี่ขวบ
มีบาดแผลที่ศีรษะและใบหน้าเหมือนกัน
รวมสี่ศพพ่อแม่ลูกตายหมดเลยนะคะ
คือคาดว่าเด็กน้องป๊อกเด้งวัยสี่ขวบเนี่ยคงจะหนี
แต่ว่าก็คงไม่พ้นก็เลยมาตายอยู่ตรงเบาะน้ำข้างข้างครับ
ตรวจสอบบริเวณรอบกระท่อมไม่พบร่องรอยการต่อสู้ค่ะ
แต่ว่าด้านข้างกระท่อมเนี่ยมีไม้สามท่อนถูกทิ้งเอาไว้
เป็นไม้หน้าสามแล้วก็ไม้ยูคาลิปตัส
ซึ่งมีตะปูติดอยู่ที่ปลายไม้ด้วย
แล้วท่อนไม้ทั้งสามท่อนนี้ก็มีรอยเลือดเปื้อนอยู่

แล้วก็รอยเลือดก็เปื้อนเปลือเต็มไปหมดเลยนะคะ

สอบสวนนางสาวน้ำฝนลูกสาวคนละพ่อของนางมะขินละค่ะ

อาศัยอยู่ในไร่อ้อยห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตร

คือนายสวยคนนี้เพิ่งจะมีปากเสียงทะเลาะกันกับครอบครัวเมื่อคืนนี้

ก็เลยมั่นใจว่าคนที่ก่อเหตุครั้งนี้ต้องเป็นนายสวยกับพวกแน่
จากนั้นผู้สื่อข่าวเราได้เจอลูกสาวคนโตของครอบครัวด้วย

เพราะว่าไม่ได้อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเกิดเหตุ

เธอเล่าให้ฟังบอกว่าครอบครัวเธออยู่ประเทศไทยมาหลายปีแล้วล่ะ

ก่อนหน้านี้ที่พักจะอยู่ถัดจากที่เกิดเหตุไม่ไกลมาก
แต่ว่าเจ้าของที่คนก่อนเขาให้ย้ายออก
ครอบครัวก็เลยมาขอเจ้าของที่คนใหม่อาศัย
ส่วนตัวเธอเนี่ยย้ายไปอยู่กับแฟนที่ห้องเช่าแล้วก็จะกลับมาหาแม่เป็นประจำ
บอกว่าครอบครัวมีปัญหากับนายสวย
เรื่องที่นายสวยและภรรยาชอบกินเหล้าเมา
กินเหล้าเมาเสร็จปุ๊บก็จะชอบทะเลาะกันส่งเสียงดังโวยวายเป็นประจำ
บางครั้งพ่อแม่ก็ต้องไปห้ามค่ะเพราะว่านอนไม่ได้เลยเสียงดังมาก
จนทำให้นายสวยแล้วก็ภรรยาไม่พอใจ
พานมามีปัญหากับพ่อแม่แล้วก็ตัวเธอ
ข่มขู่ครอบครัวเธอจนกระทั่งมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
สาเหตุการสังหารเธอบอกว่าน่าจะมาจากเมื่อคืนก่อน
คืนก่อนเกิดเหตุเนี่ยแม่เธอแล้วก็ภรรยาในสวยทะเลาะกันค่ะ

เธอก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้เกิดเหตุครั้งนี้ขึ้น
รวมถึงนายสวยและพวกเนี่ยยังฆ่าเด็กสองคนที่เป็นน้องชายเธอได้ลงคอ
ทั้งที่เป็นคนที่มาจากประเทศเดียวกัน
เธอบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่ามนุษย์ได้อยู่ไหม อืม มาหาแม่ทุกวันก็ม
หาแม่ก็มาเล่นกับแม่แม่ก็ อยู่ตามภาษาแกค่ะก็ไม่ค่อยเห็นอะไรค่ะแต่ว่าบางทีก็เห็นมันทะเลาะกันอะไรกันค่ะ ค่ะ ทะเลาะกันพวกไอ้สวยแต่ว่าคนฝั่ง ทะเลาะกัน ทะเลาะกับใครจ๊ะ
เขาก็ทะเลาะกันแล้วก็แบบว่าชอบตีกันอะไรกันค่ะแต่ว่าบางทีแม่ก็ไปห้ามว่าอย่าทะเลาะกันอะไรกันค่ะ
แต่ว่าสาเหตุก็เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เขาทะเลาะกันตีกันเพราะอะไรฝั่งนู้นนายสวย เอเมาค่ะ เมาแล้วก็แบบ เอคนเอเมียของอีสวยก็ชอบกินเหล้าค่ะ ชอบกินเหล้าชอบ
เมาแบบหาเรื่องค่ะอย่างนี้ค่ะก็เลยทะเลาะ
ทำไมต้องฆ่าคนด้วยค่ะทำไมต้องฆ่าพ่อแม่เราด้วย
พ่อแม่เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้พวกแก
ขณะที่นายสุรินอินจุ้มสายซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่ครอบครัวผู้เสียชีวิต
กับผู้ต้องสงสัยเนี่ยมาขออาศัยอยู่นะเขาก็เล่าว่าแบบนี้ครับ
ครอบครัวของนายอาด่อนะที่เป็นครอบครัวเสียชีวิต
กับครอบครัวของนายสวย ที่ทางลูกสาวเขาสงสัยว่าจะเป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะ
อาศัยอยู่ในที่ดินของเขาซึ่งเขาได้เช่าที่ดินไว้ประมาณสองเดือนแล้ว
แล้วก็ให้มาอาศัยอยู่เพื่อจะได้ให้ดูแลที่ให้ด้วยให้เลี้ยงสัตว์ที่เลี้ยงไว้ให้ด้วย
ทีแรกครอบครัวกับครอบครัวนายอาดอกกับครอบครัวนายสวยเนี่ย เขาอยู่ด้วยกัน นะ อืม
แต่ทั้งสองครอบครัวนี้ นายอาดอกกับนายสวยนอกจากจะดูแลสัตว์เลี้ยงเลี้ยงสัตว์
ดูแลที่ดินอะไรให้เขาเพราะเขาให้อยู่แล้วเนี่ยยังไปทำงานรับจ้างที่อื่นด้วย ค่ะ
อยู่ด้วยกันก็ปกติไม่เคยทะเลาะอะไรกันจนกระทั่งมาช่วงหลังมาทะเลาะกัน
เพราะเรื่องเวลาเมาแล้วส่งเสียงดัง นอนไม่ได้
ฝ่ายของในสวยกับภรรยาก็เลยย้ายอยู่ห่างออกไปอีกร้อยเมตร
ย้ายออกไปถัดไปอยู่อีกร้อยเมตรห่างจากครอบครัวของนายอาดอร์
เจ้าของที่ดินบอกว่าแม้จะย้ายห่างกันไปแล้วร้อยเมตร
แต่นายอาดอร์มักจะโทรมาเล่าพฤติกรรมของนายสวยกับภรรยาให้ฟัง
ว่ายังเมาเหล้าส่งเสียงดัง บอกให้เจ้าของที่ให้ไล่ในสวยออกไปจากที่ได้แล้ว
แต่ว่าเขาก็ยังให้ในสวยอาศัยอยู่นะยังไม่ได้ไล่ออกไป
คืนก่อนเกิดเหตุนายอาดอกก็โทรมานะโทรมาบอกเนี่ยเหมือนเดิมเลย
ไหนสวยกินเหล้ากับเมียส่งเสียงดังอย่างนู้นอย่างนี้
กระทั่งรุ่งเช้าเขาก็มารู้ข่าวว่าครอบครัวนายอาดอถูกในสวยกับพวกมาฆ่าตายเขาตกใจมาก
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่สำคัญก็คือเด็กสองคนเนี่ยถูกฆ่าไปด้วย
คาดว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นมาจากเรื่องที่นายสวยไม่พอใจนายอาดอแล้วก็มาทำร้ายมาฆ่าจนตายอย่างแน่นอน
มันทะเลาะกันเลย กินเหล้ามาก็ทะเลาะผมมาเมื่อไหร่ก็มาฟ้อง อยู่ไม่ได้นอนไม่ได้คุยกันเสียงดัง
กินเหล้ากลางคืนคุยเสียงดังผมก็เลยบอกงั้นมึงย้ายไปอยู่ไกลเลย มันก็ไปอยู่นู่น
ตอนหลังก็ยังทะเลาะกันอยู่ วันนั้นก็โทรเรียกผมมาผมมาก็มันด่ากันผมก็เลย ให้มันแยกย้ายกันต่างคนต่างอยู่
เมื่อวานนี้มันก็โทรหาผมอยู่ มันก็โทรว่าลูกพี่ให้ออกไปเลยนะ คุยกันเสียงดังกินเหล้าเสียงดัง โทรว่ายังไงพี่เมื่อวาน
ไม่ต้องให้อยู่ไม่ให้อยู่มันว่านะผมมาใหม่ๆมันก็อยู่ด้วยกันดีนะ ตอนตอนนั้นมันไปทำงานรับเหมาก่อสร้างด้วยกันเนาะ
ไปทำงานก่อสร้างกับพ่อเลี้ยงคนนี้ พอตอนหลังงานก่อสร้างไม่ค่อยมี มันมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างกินเหล้า
พอเมามาปุ๊บก็มาทะเลาะกันตอนเย็นมาด่ากันมึงเมา มึงเสียงดังมึงอะไรก็ไม่รู้เห็นมันบ่นมาฟ้องผมทุกวันละ
ผมว่ามันบันดาลโทสะนี่แหละเพราะว่านี่มันจะปากจัดหน่อยมันจะด่าไงด่าเราฟังไม่รู้เรื่องแล้วด่ากันวันนั้นผมเห็นไปด่ากันยันนู่นนะ ด่าไม่รู้มันด่ากันอะไร
มันก็แล้วยิ่งไปด่าคนเมาอะเนาะแล้วมันมีเพื่อนมาอยู่พ่วงอีกคนหนึ่ง เพื่อนมาอยู่ด้วยอีกคนได้สองอาทิตย์นะ ก็เลย ได้พอ จังหวะดีเลยได้เพื่อนมาก็ไอ้นี่ก็ไปด่าพอดีมันก็
เพื่อความชัดเจนในพฤติกรรมการก่อเหตุนะครับเราทำกราฟิกจำลองตามคำบอกเล่าของพยานแวดล้อมต่างๆนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นกระท่อมไม่มีผนังปิดนะครับด้านข้างกระท่อมเป็นบ่อน้ำ
ตอนที่ไปเจอศพเนี่ยพบศพนางมะขินละที่เป็นแม่เสียชีวิตลักษณะนอนตะแคงข้างอยู่
ด้านข้างพบร่างของเด็กชายอ่องตู่โซอายุสี่เดือนลูกชายคนเล็กนอนอยู่ในอ้อมแขนของแม่อยู่เลยนะ
สภาพศพทั้งสองคนมีบาดแผลถูกทุบตีที่ศีรษะ
มาอีกด้านหนึ่งของกระท่อมพบศพของนายอาด่อที่เป็นพ่อ
หงายเสียชีวิตอยู่ใต้ผ้าห่มที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะมีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็ง
ส่วนเด็กชายป๊อกเด้งลูกชายวัยสี่ขวบ ของครอบครัวนี้เป็นศพอยู่ในบ่อน้ำข้างกระท่อม
มน้ำอยู่ลักษณะหงายหน้าขึ้นบนผิวน้ำมีกิ่งไม้บังอยู่
จากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายน่าจะมีสามคนก็คือนายสวย นางมุ้ยภรรยาของนายสวย
ที่มีตะปูติดอยู่ที่ปลายไม้ซึ่งมันตกอยู่ในที่เกิดเหตุสามท่อนพอดี ค่ะ
คนร้ายคาดว่าเดินเข้ามา ที่กระท่อมของครอบครัวที่เสียชีวิต
แล้วก็ตีเข้าไปที่ศีรษะของพ่อแม่ลูก
ขณะกำลังนอนหลับกันอยู่แบบที่คงไม่รู้ตัวด้วย
เพราะในกระท่อมไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรเลย
ส่วนเด็กชายวัยสี่ขวบที่ไปเสียชีวิตอยู่ที่บ่อน้ำเนี่ย
คาดว่าเด็กคงรู้สึกตัว แล้วพยายามวิ่งหนีออกจากกระท่อม
แต่คนร้ายก็ตามเข้าไปแล้วก็ไปตีเขาที่ใบหน้าเด็ก
แล้วก็ผลักเด็กลงบ่อน้ำจนเด็กเสียชีวิตอยู่ที่บ่อน้ำ
หลังจากเกิดเหตุแล้วคนร้ายก็ทิ้งไม้ที่ก่อเหตุที่เป็นอาวุธเอาไว้
แล้วก็หลบหนีไป โอ้โหโหดเยี่ยมมาก
คือฟังแล้วเราก็สะท้อนใจนะคะว่าคือเด็กวัยสี่ขวบเด็กวัยสี่เดือน
ก็ไม่อาจหยุดยั้งเหตุการณ์นี้ได้เลย
แล้วผู้ใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรเรื่องกินเหล้าส่งเสียงดัง
คือมันเป็นเรื่อง เราก็ไม่รู้ว่ามันเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่สำหรับเขา
แต่มันก็ไม่ควรเป็นสาเหตุที่ต้องมีสี่ชีวิตมาเสียแบบนี้นะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก
ลงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเองนะคะพร้อมกับผู้กำกับการสภแม่สอด
ผู้กำกับการด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตาก
พลตำรวจตรีมานะบอกว่า ตอนนี้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตากและตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก
ประสานความร่วมมือกับกองกำลังประเทศเพื่อนบ้านแนวชายแดนให้ทำงานแบบบูรณาการกัน
สกัดจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็รู้ตัวหมดแล้วว่าเป็นใครบ้าง
หลังจากที่นำกำลังไปตรวจสอบในพื้นที่ก็ปรากฏว่าผู้ต้องสงสัยที่คาดการณ์กันทั้งสามคนหายตัวไปพร้อมกันเลยค่ะ
ทั้งนายสวยนางมุ้ยภรรยาแล้วก็เพื่อนคนงานชาวพม่า
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้เบาะแสมาว่าทั้งสามคนเนี่ย หนีข้ามไปที่หลบซ่อนตัวที่เกาะโนแมนแลนด์ฝั่งประเทศพม่าแล้ว
การกำลังในทุกส่วนครับ ส่วนส่วนประเด็น
การสังหารครับ สาเหตุ ทะเลาะวิวาท
แต่ก็มีปัญหาปากเสียงกันมาก่อนก่อนเกิดเหตุระยะหนึ่งแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญไม่ใช่แค่คนในพื้นที่นะคะ
ใครได้ฟังก็รู้สึกสะเทือนขวัญสะเทือนใจไปพร้อมกันนะคะ
เพราะอย่างที่บอกเด็กแค่สี่เดือนยังเอาไม้หน้าสามท่อนใหญ่
ที่มีตะปูติดอยู่ฟาดเข้าไปได้ลงคอ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
ครับ อีกคนก็แค่สี่ขวบ
คือถ้าเชื่อว่าหลบหนีข้ามแดนไปจริงเนี่ยทางการพม่าก็คงตามจับให้เราแน่